พาคุณผู้ชมไปแดนกิมจิกันบ้างดีกว่า ไปดูที่เกาหลีใต้นะคะ
มีเหตุการณ์ระทึกขวัญที่ชาวเน็ตเขาก็แห่แชร์คลิปนี้กันเหมือนกัน
รถบัสค่ะพุ่งชนรถยนต์ส่วนบุคคล ห้า คันรวดจะเป็นอย่างไรติดตามเลยค่ะ
ไม่มีการชะลอไม่มีการให้สัญญาณไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีรถอยู่ข้างหน้าเยอะขนาดนี้แล้ว

เป็นคลิปนาทีระทึกนะคะ เหตุการณ์อุบัติเหตุรถบัสนำเที่ยวพุ่งชนรถยนต์ ห้า คันรวด
จะเห็นว่ารถบัสค่ะขับมาด้วยความเร็ว ก็มีเสียงบูนบูนบูนเนี่ย
ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะยังไงนะคะมีเสียงออกมาเหมือนกัน
ก่อนจะพุ่งชนรถยนต์แล้วก็กระแทกเข้ากับผนังของอุโมงนะคะ
คลิปนี้มีความยาว ยี่สิบห้า วินาที
จะเห็นว่าเป็นมุมจากที่ ถ่ายมาจากด้านหลังของ กล้องติดอยู่ท้ายรถยนต์คันหนึ่งนะคะ ค่ะ
ที่เจ้าของคลิปเนี่ยจะนำมาเผยแพร่ในสังคมออนไลน์ค่ะ
ผู้ที่ชมคลิปก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ
บอกว่าเป็นความประมาทของคนขับรถบัส
ขณะที่บางรายก็สังเกตพฤติกรรมของคนขับว่าขับด้วยความเร็ว
ซึ่งขณะเกิดการพุ่งชนเนี่ยก็ไม่ได้เหยียบเบรกหรือว่าชะลอรถแม้แต่น้อย
คาดเดาว่าอาจจะเกิดเหตุสุดวิสัยก็เป็นได้
อย่างเช่นระบบเบรกที่เกิดขัดข้องกระทันหัน

บอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณหกโมงเย็น
ตามเวลาท้องถิ่นของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
ก่อนทางเข้าอุโมงบนทางด่วนพิเศษในเมืองกางวอน
ทางตะวันออกของเกาหลีใต้
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต สี่ ราย แล้วก็บาดเจ็บถึง ยี่สิบสาม รายนะคะ

เจ้าหน้าที่กำลังอยู่ระหว่างการสืบสวน
ซึ่งคาดว่าอาจเกิดจากการหลับใน
หรือว่าการใช้โทรศัพท์ขณะขับรถ
แต่ยังไงก็ตามค่ะตำรวจไม่พบกล่องดำ
หรือว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ติดตั้งอยู่ในรถ
สำหรับใช้ตรวจสอบพฤติกรรมการใช้งานของคนขับนะคะ
ก็เลยยากที่จะสรุปได้ว่าสาเหตุที่แท้จริง

แต่ถ้ามีการพูดคุยโทรศัพท์ขณะขับ

คลื่นสัญญาณที่จะส่งมายังเครื่องรับ

โดยทางตำรวจก็กำลังรวบรวมหลักฐาน
ก่อนที่จะสรุปแล้วก็รายงานให้ทราบกันต่อไปนะคะ
น่ากลัวมาก
รถคันแรกที่ถูกชนเนี่ยคือ สภาพยับเลย

แต่ว่าก็เห็นเทรนด์ของเกาหลีเหมือนกัน

เกาหลีก็บริษัทไอทีเยอะเหมือนกันนะคะ